ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม ชิงทองจ่าอากาศย่ามใจเตรียมจะก่อเหตุชิงทอง ชิงทอง
ซ้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ชิงไปแล้วนะคะห้าบาทนะคะ ที่ไหนอะ
ตรงนี้ที่ไหน ไอ ที อ๋อนั่นนะคะ ไอ ที Square ตรงหลักสี่คุณใกล้บ้านผมด้วย
ก่อเหตุครั้งแรกไปแล้วนะคะกล้องวงจรปิดหน้าร้านของร้านทองภายในห้างไอทีสแควร์ครับ
คุณผู้ชมเห็นนะคะจับภาพผู้ชายคนนี้สวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำ
หมวกแก๊ปใส่แมสด้วย เดินไปเดินมาอยู่แบบนี้แหละฮะ
แล้วก็แวะร้านทองไปสอบถามราคงราคาเขานะ เนี่ยดูแบบถ้าเกิดว่าดูภายนอกดูไม่ออกเลยนะ
ว่าจะมาชิงทองหนีบอีแตะมาด้วย อ่า นี่ทำเป็นไปกดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทุกอย่างเนียนเนียนเหมือนเรียนมานะคะสักพักหนึ่งค่ะ
กลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งขอดูสร้อยทองแต่คราวนี้ดูนานผิดปกติ
พนักงานต้องเดินออกมานอกร้านเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิด
คนร้ายใช้จังหวะที่เผลอชิงทองน้ำหนักห้าบาทไปหนึ่งเส้น
อันนี้เหตุการณ์เกิด สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาสักประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับ กระทั่งหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสายตรวจสอนอทุ่งสองห้องนะคะ
ได้รับแจ้งจากร้านทองเยาวราชสินทวีและห้างทองออโรร่า
ห้างโลตัสแจ้งวัฒนะบอกว่าพบผู้ต้องสงสัยเข้ามาดูทองรูปภัณฑ์
เลือกน้ำหนักเฉพาะ สาม บาทกับ ห้า บาท
อันนี้มีคนเขาถ่ายไว้เพราะเขาจำกันได้คุณ
ครั้งแรกที่มาก่อเหตุเพิ่งวันที่ สิบเอ็ด นี่เอง
เนี่ยไอ้คลิปแรกที่เราให้ดูอะค่ะอันนั้นแหละสิบเอ็ดนะคะ
อันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สิบหก กันยายน
พ่อค้าแม่ค้าร้านแถวใกล้ร้านทอง
เขาบอกเขาจำได้กันก็เลยเอาถ่ายถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก่อน
แล้วคือพฤติกรรมคล้ายเดิมเลยคุณสืบสกุลคุณบุ๊ค ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคือดูทองนานผิดปกติ
ชาวบ้านบอกท่าไม่ดีแล้วพนักงานร้านบอกท่าไม่ดีแล้ว
ถ่ายไว้เลยค่ะแต่คนร้ายไหวตัวทันออกไปจากร้านนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบพบว่าผู้ต้องสงสัยกำลังขี่รถจักรยาน
คือลักษณะ ตรงกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ขี่ออกมาด้านหน้าห้าง ครับ

ขอให้หยุดรถแล้วขอตรวจค้นนำตัวไปสอบสวนนะคะ
ย่ามใจจะมาก่อเหตุครั้งที่สองโดนจับจนได้นะฮะ

กระทั่งจ่าอากาศตรี อิสรวัตรโมลิศกุลมงคล
หรือว่าฟ่างอายุยี่สิบปีค่ะผู้ชายคนนี้แหละชื่อว่าฟ่างนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วยอมรับสารภาพเพราะอะไรอะ
จำนวนด้วยหลักฐานว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
วิ่งราวทรัพย์ร้านทองในห้างไอทีสแควร์จริง
ครั้งนั้นก็คือสิบเอ็ดกันยายนได้ทองคำรูปภัณฑ์

แล้วเอาไปขายได้เงินไปแสนสี่หมื่นบาท
นำเงินทั้งหมดไปใช้อะไรใช้หนี้พนันออนไลน์
พนันเข้าสิงนะคะแต่ยังเหลืออีกกว่าสองแสนบาทนะครับคุณผู้ชม

หมายถึงว่าหนี้ยังเหลืออีกกว่าสองแสนบาท
คือยังใช้หนี้ไม่หมดไงไปขายแสนสี่อะ

ก็เอาเอาอีกเพราะครั้งนั้นได้ไงทำได้คราวนี้ย่ามใจกลับมาก่อน
แต่คราวนี้คือเจ้าหน้าที่แล้วก็คนแถวนั้นเขาไหวตัวทัน
รวบตัวได้ในที่สุดนะคะตำรวจค่ะ ครับ
นี่จับภาพได้ทั้งสองวันนะสิบเอ็ดเนี่ยภาพวงจรปิด
วันที่สิบหกกันยาเป็นคลิปจากร้านค้าทั่วไปที่เขาถ่ายเอาไว้